วัดที่นั่นนะครับเขาได้ร่วมกับโรงพยาบาลมหาสารคามจัดโครงการ ธุดงค์ธรรมยาตราระยะทาง แปดสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ
พระครูสารกิจประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
รวมถึงเจ้าอาวาสวัดขุนพรหมดำริก็นำคณะสงฆ์และญาติธรรมกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับ
เดินทางจากโรงพยาบาลมหาสารคามมุ่งหน้าไปสู่พระบรมธาตุนาดูนตามโครงการธุดงค์ธรรมยาตราที่สำนักปฏิบัติธรรมวัดขุนพรหมดำริ
ร่วมกับชมรมจริยธรรมโรงพยาบาลมหาสารคามนั้นจัดขึ้นมาครับ
โดยการทุดงครั้งนี้นะครับระยะทาง แปดสิบเก้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเนี่ยรวม สี่ วันนะครับ
มีเป้าหมายสักการะพระบรมธาตุนาดูนและปฏิบัติธรรมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยระหว่างทางนะครับก็ได้ประกอบศาสนกิจตามวัดต่างๆตลอดเส้นทางเป็นระยะระยะนะครับ
เช่นที่วัดเนรัญชรา วัดบ้านหนองทุ่ม วัดบ้านค้อโนนอุดม วัดดอนงัว รวมไปถึงกู่สันตรัตน์
ก่อนที่จะเข้าสู่ที่หมายก็คือพุทธมณฑลอีสานพระบรมธาตุนาดูล
จากนั้นก็มีพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุสวดมนต์ทำสมาธิและเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุนาดูนครับ
สำหรับวัดขุนพรมดำรินะครับเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งที่ ยี่สิบสาม ประจำจังหวัดมหาสารคาม
ในส่วนของโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานครับที่นำบุคลากรเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมหาสารคามเข้าฝึกปฏิบัติธรรม
และร่วมกิจกรรมของวัดขุนพรหมดำริอย่างต่อเนื่องครับ